สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่โอ้สีสันสดใส สด
ใหม่ กลับมาเจอกันวันที่อากาศเย็นๆอีกครั้ง ให้เยอะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องก็อากาศเย็นทีไรก็ฝุ่นมาทุกที แต่ฝุ่นก็เต็มเหนียว
หลอดลมตีบแล้วเนี่ย ไม่แต่ฝุ่นแบบเยอะจริงจริงเนอะ
เมื่อเช้าเห็นนะไกลๆอุ้ยหมอกลงเหรอไม้ใช่ค่ะ
ฝุ่นล้วนฝุ่นจริงนะฮะ
เอาละประเด็นสังคมถือว่าเป็นประเด็นสังคมไหมน้องดาราไต้หวันเนี่ย
เป็นค่ะเพราะว่าคนพูดกันเยอะมันคือมัน
มินว่ามันสืบเนื่องด้วยจากก่อนหน้านี้เรื่องรถตำรวจนำ
ที่ว่าเป็นบล็อกเกอร์ชาวจีนมา
แล้วมาก๊อกสองมาเป็นดาราไต้หวันอย่างที่เมื่อวานเราเล่ากันไป

เคยมีลูกน้องเนี้ย ถ้าสมมติตำรวจเขาเขาจับในด่านแล้วในรถน่ะมีบุหรี่ไฟฟ้า โดนปรับเกือบหมื่นนะ โดนปรับแบบมีใบเสร็จอะ อันนี้สามคน อ่า ค่ะอืม ก็มันผิดกฎหมายค่ะ ใช่อันนี้เท่าไหร่สองหมื่นสองหมื่นเจ็ดป่ะอันเนี้ย
คือถ้าเอาตามที่ดาราไต้หวันเขาพูดก็คือตำรวจเรียกเงินเขาที่ไปกับเพื่อนทั้งหมดเนี่ย
รวมกันต้องจ่ายสองหมื่นเจ็ดเรื่องวีซ่า
แต่ทีนี้ เมื่อวานตำรวจออกมาแถลงบอกว่า ค่ะ
ไม่ได้มีการพาไปไถเงินอยู่ในด่านตลอด
อะ พลตำรวจตรีอาชยนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า
คือโพสต์นี้พอเห็นปุ๊บเนี่ยตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจ
ก็ติดต่อพูดคุยกับทางบอชนเลย
ชนก็อยู่ระหว่างเก็บรวบรวมพยานหลักฐาน
ไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดเหมือนที่เมื่อวานพี่มดบอก

ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตรงที่นักท่องเที่ยวสาวชาวไต้หวันคนนี้

แล้วก็รวบรวมกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมจากบริเวณใกล้เคียง

ตรวจค้นจริงตามมาตรการมีการตั้งด่านจริงนะคะ
สรุปแล้วคือมีการตั้งด่านมีตั้งด่านมีตั้งด่านจริงค่ะ บชนบอก วันที่สี่มกราคม เป็นวัน สี่
โอเคล่ะถ้าสี่มกราคมหลายคนมันเป็นเพิ่งวันเปิดปีใหม่ถูกต้องไหม
ใช่ตำรวจบอกตั้งด่านจริงแล้วก็เรียกตรวจเขาจริง
ตรวจค้นกระเป๋าไม่พบสิ่งผิดกฎหมายแต่ว่าอาจเจอบุหรี่ไฟฟ้าที่มือ
ก็เลยจะให้เพื่อนไปเอามาให้ก็รออยู่ตั้งนาน
แล้วก็ที่ใช้เวลาในการพูดคุยนั้นฝั่งดาราสาวชาวไต้หวันบอกว่า
อ้อนวอนกันอยู่สองชั่วโมงกว่าใช่ไหมคะแล้วก็ถูกพาไปในที่รับตาคนเพื่อถ่ายเงิน
ฝั่งตำรวจบอกว่าที่ใช้เวลานานเพราะว่าคุยไม่รู้เรื่อง
มันภาษาไทย กับ ภาษาแบบเออจีนด้วยอังกฤษด้วยอะไรเงี้ยก็คือคุยไม่รู้เรื่อง กับภาษา จีน
ไอ้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยก็ตักเตือนว่าเออมันผิดกฎหมายในไทยนะแล้วตำรวจบอกว่าแล้วก็ปล่อยตัวไปค่ะ
โดย ไม่ดำเนินคดี และ ไม่มีการเรียกเก็บเงิน ปล่อยตัวไปโดยไม่ได้มีการ เรียกรับเงิน
ใช่ตอนนี้คนก็เลยบอกว่างั้นขอดูกล้องวงจรเออเป็นคนละม้วนจริง
เลยอยากจะดูกล้องวงจรปิดไงคือถ้ามีกล้องวงจรปิดปุ๊บมันจะเห็นเลยว่า
คุณเดินออกจากด่านหรือเปล่าหรือคุณอยู่แต่ที่ด่านแล้วปล่อยไป
อันเนี้ยกล้องวงจรปิดจะพิสูจน์ได้ว่าเรื่องใครคือเรื่องจริง อืม
นั่นคือคนแรกที่ต้องเรียกมาพูดคุยตรวจสอบ
และคนที่สองคือคนขับรถแท็กซี่สีส้ม
ที่รับนักท่องเที่ยวผู้เสียหายจากด่านตรวจกลับไปส่งที่โรงแรม
เดี๋ยวต้องตรวจสอบสองคนนี้ว่าเรื่องราวเป็นยังไง
เพราะสองคนนี้จะเป็นพยานได้ดีว่า มันเกิดอะไรขึ้นอ่า ดีที่สุด
เพื่อที่จะรวบรวมพยาหลักฐานให้มันชัดเจนแล้วก็ละเอียดที่สุด
แล้วก็จะได้มีการดำเนินการแบบตรงประเด็นแล้วก็ให้ทุกอย่างมันกระจ่างด้วย
ถ้าบชนบอกนะคะถ้าตรวจสอบพบว่ามันมีการกระทำความผิดจริง
ก็จะดำเนินการกับผู้กระทำความผิดทั้งทางด้านวินัยและอาญา
คือหมายถึงว่าถ้าตำรวจรีดไถเงินจริงก็จะดำเนินคดีทั้งอาญาและวินัยเลย
ซึ่งอย่างที่พี่มดบอกเมื่อวานนี้ว่านายกกำชับมาเป็นพิเศษ
ว่าเรื่องนี้ต้องทำให้ไวและทำให้ชัดเจน
ดาราสาวชาวไต้หวันเบื้องต้นเนี่ยได้รับรายงานว่าติดต่อได้แล้ว
คือตำรวจพยายามติดต่อไปฝั่งนู้นด้วยเหมือนกัน
ติดต่อได้แล้วแล้วก็ได้ข้อมูลมาบ้างบางส่วน
แต่จะรวบรวมพยาหลักฐานให้รอบด้านครบถ้วนแล้วก็ชัดเจน
ก็เปิดช่องทางให้ผู้เสียหายนำข้อมูลมาให้เจ้าหน้าที่ด้วย

คือข้อมูลจากผู้เสียหายก็คือดาราสาวชาวไต้หวัน
แล้วก็จากเจ้าหน้าที่สำนักงานสอบสวนกลางของไต้หวัน

ที่อยู่ในคลิปกล้องวงจรปิดที่รับดาราสาวไต้หวัน

ค่ะก็เนี่ยมาพบกับพลตำรวจตรีอัธพร

ลักษณะคือเขาเองก็ค่อนข้างเครียดเหมือนกัน

ทุกคนเมาแล้วก็เอะอะโวยวายในรถ
ปลายทางจะให้ไปส่งสถานบันเทิงย่านห้วยขวาง

แล้วก็ทางด้านรองพบชนนะคะ
ก็บอกว่าสอบถามตำรวจที่ปฏิบัติงานวันนั้นทั้งเจ็ดนายเป็นตำรวจสนห้วยขวางทุกคนยืนยันตรงกันว่าไม่มีใครเรียก
รับเงิน แต่ยอมรับว่าในคืนเกิดเหตุมีการโต้เถียงกันบ้าง เพราะภาษาที่ใช้สื่อสารกันคุณไม่ค่อยเข้าใจ มันแบบ อ่าแล้วเขาบอกว่าดาราไต้หวันมีดื่มมาบ้าง เออ แล้วถ้าเมาจริงยิ่งไปกันใหญ่

มีเตือนว่าบุหรี่ไฟฟ้าในมือเนี่ยมันผิดกฎหมายนะ

ฝ่ายหญิงโต้กลับฝ่ายดาราสาวโต้กลับมาว่าไม่ผิด

จนถึงขั้นต้องขอดูพาสปอร์ต

จนถึงเวลาเลิกตั้งจุดตรวจนะคะ
พอพิจารณาพฤติกรรมของดาราไต้หวันแล้ว

ตำรวจเจ็ดนายที่เขาตั้งด่านตรงนั้นเขาก็ตกใจ

เป็นเรื่องคำพูดหรือเปล่าที่เข้าใจไม่ตรงกัน

มั่นใจว่าลูกน้องไม่ได้ทำตามที่ถูกกล่าวหา

ปรากฏวันนี้รู้สึกนักข่าวไทยรัฐของเราก็ติดตามเรื่องนี้กันพอสมควร

เพราะไต้หวันนี่ก็กลายเป็นข่าวใหญ่โตไปเลยนะฮะ
วันนี้คือนักแสดงสาวเขาออกมาให้สัมภาษณ์เยอะพอสมควร

ว่าเฮ้ยจริงแล้วเขาโดนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
แต่ปรากฏอีกมุมหนึ่งของคนไทยบอกเฮ้ย เนี่ย นี่
เขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์วันนี้เราขอเอาภาพจากเนี่ย
เฟซบุ๊กหนีห่าวไต้หวันฉันมาแล้ว
จริงก็เป็นเพจที่เปิดเรื่องนี้แหละ
ที่เป็นคนเล่าเรื่องนี้เป็นที่แรกในเมืองไทยนะคะ
เอาแล้วอย่างนี้มันยังไงก็ต้องดูที่หลักฐาน
ว่าตำรวจพาเขาไปหลบมุมใช่ไหมคะ
ก็คือ แต่ตำรวจวันนี้เขากล้าออกมายืนยันว่าเขาไม่มีการรับเงิน
ก็คือหลักฐานที่จะยืนยันได้ดีที่สุดคือกล้องวงจรปิด
แต่เขาก็พูดตั้งแต่แรกเหมือนกันนะว่า
เจอด่านในที่สุดก็มีด่านจริงจริง เพราะตอนแรกตำรวจไม่เคยตั้งด่าน ใช่ มีด่าน จริง
คือ คือตำรวจบอกว่าโดยปกติแล้วเวลานั้นน่ะไม่ตั้งแต่เดี๋ยวขอตรวจสอบก่อน แต่พี่ก็พูดจริงว่า
คือใช้คำว่าโดยปกติแล้วอะเวลานั้น บางกระแสก็บอกว่าเวลานั้นคือคือตั้ง
มาแล้วแต่กำลังจะเลิกคือเลิกนั่นแหละแบบเหมือนมีวอยกเลิกแล้ว
อย่างเงี้ยไม่ได้อยู่ในช่วงตั้งด่าน เออ ต้องดู อืม ก็เลยเนี่ยค่ะก็เลย
เหมือนกับว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอตรวจสอบก่อนตอนนี้ก็ตรวจสอบทั้งสอง
ด้านคือเราฟังด้านแรกจากดาราสาวไต้หวัน และด้านที่สองก็ฟังจาก จ้ะ
ตำรวจแล้วแล้วตอนนี้สตชเขาประสานตำรวจสอบสวนกลางไต้หวันแล้ว
ติดต่อดาราสาวที่จะให้ข้อมูลได้แล้วเดี๋ยวเอาข้อมูลนี้มาชนกันประกอบ
กับอันนี้ถ้าต้องการความชี้แจงกระจ่างและ แสดงความบริสุทธิ์ของทางฝั่ง
ตำรวจไทยอะ ต้องไปไล่หากล้องวงจรปิดมาเลย แล้วเอามาชนกัน อืม ใช่
ช็อตต่อช็อตคือช็อตที่จะยืนยันได้ก็คือว่าที่เขาบอกว่าตำรวจพาออก
จากด่านไปที่ลับมุมที่มันมองไม่มีกล้องวงจรปิดใช่ไหมคะถ้ากล้อง
จรปิดมันชี้ให้เห็นว่าดาราสาวกับตำรวจไทยอยู่คาด่านตั้งแต่ต้น
เรื่องไม่ตรงกันแล้วเรื่องที่ดาราสาวเล่ากับกล้องวงจรปิดไม่ตรงกัน
แต่ถ้ามันมีจังหวะเดินออกจากด่านจริงอันนี้ต้องชี้แจง
บิ๊กโจ๊ก ในคดีอาญาแล้วทำไมสามารถปล่อยตัวได้อย่างเช่นไม่มีวีซ่า อย่างเช่นไม่มีไฟฟ้าบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าทำไมมันปล่อยกันได้มันยังไงฮะ นี่ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดูนะถ้าถ้าเป็นจริงนะครับถ้ามีการปล่อยจริงก็ต้องดำเนินคดีหมดตำรวจ นะครับ
เรื่องนี้ทำไม่ยากนะครับเนี่ยตำรวจหนึ่งคนเนี่ยเมื่อพบการกระทำผิดเนี่ยต้องทำหน้าที่ นะครับ
จะไปปล่อยป่าละเลยไม่ได้แต่จะไปละเว้นไม่ได้

นะเป็นผู้บัญชานะครับอย่างนี้ฟังไม่ขึ้นนะครับ นะฮะ
นี่คือบิ๊กโจ๊กก็ออกมาแถลง
ยังไงก็ต้องตรวจสอบกัน เนาะ เอาละห้าโมงห้าสิบ ใช่ค่ะ อืม

ถูกต้องไหม คุณอนุทินชัดเจนแล้ว ชัดเจน
เพื่อไทยบอกใจเย็นเพราะมันยังไม่ถึงเวลา
แต่เพื่อไทยเนี่ยยืนยันว่าส่งสามคนแน่นอน

อ่ามีคุณเศรษฐาทวีสินไหม

ขณะเดียวกันที่จับตามองที่สุดคือพักพลังประชารัฐ

กรรมการกรรมการบริหารพักเนี่ยลาออกสามคน
คืออันดับหนึ่งประกาศลาออกคนแรกคือ

ที่จะต้องออกไปเพราะว่าจะต้องไปช่วยบิ๊กตู

คุณอนุชานาคาสัยค่ะ
คุณสุรสิทธิ์นิธิวุฒิวรรักษ์นะฮะ
ก็ได้มีการเสนอให้สมาชิกลงมติ
เลือกกรรมการบริหารพักอีกจำนวนสามคน
นะครับก็คือพลเอกกฤษโยธินสสิพัฒนวงศ์

อืมใช่อันนี้ก็ไป ไปอยู่กับบิ๊กตู่ อืม

กรุงเทพก็มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ

แล้วก็มีคุณอภิชัยเตชะอุบล

รู้สึกจะเป็นคุณอภิชัยเตชะอุบลเนี่ย

อะไรอย่างเงี้ยที่ลูกเขาเคยมีข่าวกับ

มาอยู่กับบิ๊กป้อมเรียบร้อยแล้ว
ต่อมาที่ประชุมเนี่ยก็มีมติ

ถึงเวลาที่เราจะต้องเสนอคันดิเดตนายกกันแล้ว

เชื่อว่าเป็นคนในสื่อทั้งนั้นด้วยซ้ำไป
หลังจากนั้นปุ๊บก็ประกาศ
คนเดียวยืนหนึ่งนายกรัฐมนตรีคือ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ซึ่งก็ไม่ผิดคาดเนาะ อืม เออเขา ไม่ผิดคาดเลย มิ่งขวัญแสงสุวรรณอยู่ไหน

ใช่แต่วันนี้ก็ยังไม่มีการเสนอชื่อคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณ

หรือมาเป็นแบบผู้ช่วยเฉยเปล่า?

แต่ตอนนั้นเป็นคันดิเดตไหมเหรอแม่คุณมิ่งขวัญ

ก็คันดิเดตจริงเขาได้พักละสามคน
แต่ตอนนี้เขาประกาศคนเดียวแล้วก็น่าจะเป็นหนึ่งเดียว

เพราะฉะนั้นก็ยังไม่เห็นประกาศชื่อมิ่งขวัญแสงสุวรรณ

ก็ไม่ได้เป็นไปตามข่าวว่าจะออกจากพักพลังประชารัฐ

ซึ่งตอนจากนี้ไปก็จะเสนอต่อที่ประชุมกรรมการบริหารพักในสัปดาห์หน้า
เพื่อเห็นชอบว่าเชื่อมั่นว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าหัวหน้าพักพลังประชารัฐ
จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปแน่นอน

คือนายกคนที่สามสิบของประเทศไทย

นอกจากนี้ก็ได้แจ้งสมาชิกพรรคว่าเอาละ สามสิบมกรานี่มาแล้ว
มกราคมเนี่ยอยากจะมีงานระดมทุนหน่อย

อย่างพร้อมไปห้ามขาดขนาดเดียวกันนโยบายพักที่จะหาเสียงเนี่ย
นโยบายแรกบัตรประชารัฐเจ็ดร้อยบาท
จากโซโลแกนของพักพลังประชารัฐ
เราจะก้าวข้ามผ่านความขัดแย้งขจัดทุกปัญหาพัฒนาพื้นที่
อยากให้ทุกคนช่วยกันโดยจะใช้คำว่าเจ็ดร้อยทั่วไทย
อ่าที่เขาชอบชูเลขเจ็ดกันอะ

จ็ดร้อย อุ้ยเป็นฉายาเหรอ

ส่วนเหตุผลที่เสนอพลเอกประวิทย์นั้นนะฮะเป็นคันดิเดตนั้นน่ะ
มีเพียงชื่อเดียวเพื่อซึ่งความศักดิ์สิทธิ์และศักดิ์ศรีของพรรคพลังประชารัฐ

เอาล่ะเดี๋ยวเรากลับมากันต่อกับการเมืองวันนี้นะฮะพักกันสักครู่
วันนี้ปัญหาเรื่องฝุ่นเนี่ยนะฮะจริงแล้วมันไม่ใช่เกิดขึ้นในเฉพาะกรุงเทพ

ลอดระยะเวลาบางคนเอาละฝุ่นเนี่ยเราจับตาที่จังหวัดอะไรบ้าง

แต่ปรากฏประเทศไทยของเรามีทั้งหมด

คุณเชื่อไหมว่าตอนนี้ต่างจังหวัดเนี่ยที่โดนฝุ่นมีปัญหาเรื่องฝุ่น

ก็จะได้ป้องกันไม่ให้ออกไปข้างนอก

เดี๋ยวก่อนนะ ให้หนูอยู่บ้าน มันก็เข้า
แต่ส่วนใหญ่ทุกคนเดี๋ยวนี้ทุกคนมีเครื่องกรองอากาศที่บ้านแล้วไงคะ
มันคือเขามองว่ามันอาจจะเซฟกว่ากับการที่เราต้องออกมาเจอควันเจอรถเจออะไร
หนึ่งเราไม่ต้องออกไปเจออากาศและสองขับรถอย่างเงี้ยมันไม่ มันไม่เพิ่มมลภาวะ อะไรแบบ นี้ ไม่ต้องเออ ใช่ ไม่ไป เพิ่มมลพิษ
มันเป็นปัญหาร้ายแรงเป็นปัญหาหลักจริงเป็นปัญหาที่เขาบอกว่าโอเคละมันก่อมะเร็งนี่คือภาษาชาวบ้านเลย
ใช่ค่ะก็เราก็ติดท็อปมาตลอดเนาะอยู่อันดับต้นๆมาตลอดไม่แผ่วเหมือนกันนะ
แล้ววันที่ไม่ได้เป็นข่าวน่ะก็ มีนะ แต่ทีนี้พอ่ เป็นเราก็จะระวังแต่วันไหนที่แบบไม่ได้เหมือนกับข่าวไม่ได้ประโคมขึ้นมาหน่อย ก็ มีใช
เราก็ไม่ได้ระวังวันเหล่านั้นน่ะ มันมันตอบได้จากตัวเราเองนะคุณผู้ชม คือเราแสบหลอดลมแสบคอไหม เราไอ ดูง่ายๆเลย อื มใช่ไ อ
แต่ภาคใต้จริงฝนตกหนักยังมีนี่แปลว่าก็หนักเหมือนกัน
โอเคตอนนี้ภาพโปร่งภาคใต้เนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ดีมาก

ภาคตรง กรุงเทพและปริมณฑลเนี่ย
คือเขาบอกเวลาฟังข่าวโอเคเบื่ออยู่แล้วล่ะ

แต่หมายถึงว่าถ้าเขาบอกว่ามันเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ

วันหนึ่งถ้าคุณมันก็ไม่ต่างจากโควิดหรอก

มันสามารถมากระตุ้นได้หมดเลย

ใช่ค่ะคือสามสิบสองจังหวัดตอนนี้เนี่ย
ทางศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษเขาบอกเลยว่า
ตอนนี้มันก็อยู่ในเกินมาตรฐาน

กรมควบคุมมลพิษบอกว่ากรุงเทพกับปริมณฑล

เพราะว่าอากาศก็คือเหมือนที่เคยบอกมาก่อนหน้านี้แหละ

จำไว้แค่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่อากาศเย็นนะคะ

เพราะว่าอากาศมันไม่ลอยตัวมันกดตัวนะคะ
กรุงเทพกลางกรุงทนเหนือกรุงทนใต้

มกราหนึ่งกุมภาจนถึงสามกุมภา

จุดห้า เหมือนกันว่า ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด มกราคม

เพราะว่าอากาศกดลงลมต่ำ ยี่สิบแปด

แล้วคุณชัชชาติบอกด้วยว่าช่วงนี้มีการเผา

ต้องมีการส่งจดหมายถึงจังหวัดข้างเคียง

ส่วนกรุงเทพเนี่ยเผาขยะของคนไร้บ้านเนี่ย

ษัทที่ให้ความร่วมมือประมาณ สามสิบ กว่าแห่ง

คือมองว่าใครที่มีรถยนต์อะ

คงออกมาได้ตามปกติเพราะไม่ได้เป็นการบังคับ

แต่ตอนนี้คนที่มีรถยนต์เนี่ยส่วนใหญ่นะ

แต่ว่า เออมันติด มันรถมันติดอะพี่ผัด

คันเดียวใช่ ไหนต้องไปเจอกับรถเมย์

เฝ้าระวังเรื่องของฝุ่นแล้วอะต้องเฝ้าระวังและช่วยกันกำกับดูแลแหล่งกำเนิดฝุ่นด้วย
คือมันไม่ได้แก้ปัญหาที่ปลายเหตุคือให้คนไปดูแลตัวเองกันเอาเอง
คือทางฝั่งผู้ว่าบอกว่ามันก็ต้องควบคุมแหล่งกำเนิดด้วย
เหลืองเผาขยะเอ่ยรถเลิศหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องช่วยกันดูให้หมดอะค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่าการรับมือจากนักท่องเที่ยวต่างประเทศที่เข้ามาในไทย
คือหน้าร้อนเนี่ยเชื้อมันตายแหละแต่หน้าหนาวหรือว่าเวลาอากาศเย็นๆเนี่ย
มันอยู่ได้นานขึ้นเราก็ต้องเฝ้าระวังทั้งสองฝั่ง
เขาบอกว่าแต่ว่าตอนนี้ตัวเลขโควิดบ้านเราถือว่าค่อนข้างดี
คือติดต่ำกว่าร้อยคนต่อวัน
แต่กรทมก็เตรียมพร้อมอยู่ไหนจะเรื่องวัคซีนเอ่ยโรงพยาบาลเอ่ย
เพราะฉะนั้นภาพรวมเรื่องโควิดตอนนี้เนี่ยไม่ต้องกังวล
นักท่องเที่ยวที่ติดโควิดส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เข้ารับบริการ

ก็มีประกันเขาก็ไปเข้ารับบริการจากโรงพยาบาลเอกชน
หรือโรงพยาบาลอื่นที่เขาซื้อประกันกันมา
เขาก็จะกักตัวอยู่ที่ฮอสพิเทลหรือว่าโรงแรมที่เข้าพัก
ก็มีมาตรการคอยควบคุมดูแลอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นคือตอนนี้ โควิดเนี่ยเริ่มที่จะเบาบางลงแล้ว
แต่ฝุ่นเนี่ยต้องต้องช่วยกันดูแล
คือเราดูแลในแง่ของสุขภาพตัวเอง
แล้วก็ดูแลไม่ให้เป็นต้นกำเนิดของฝุ่นด้วย

แต่เห็นเผาจริงแถว เผาแบบ จริง

ใครจะไปคิดว่าจังหวัดที่เรารู้สึกว่าอากาศ
เราเคยไปต่างจังหวัดแล้วแบบเฮ้ยสูดให้เต็มปอดสูดให้เต็ม ปอดอะอืม
ยิ่งสูดยิ่งมะเร็งยิ่งสูดยิ่งมะเร็ง
ใช่ค่ะนี่ไงแถวบ้านที่ต่างจังหวัดเนี่ย
โมงเย็นเผาแล้วค่ะ แถวบ้านกูที่
ที่ไปซื้อที่บางแสนอะ

บางทีเขา ก็ทำวิธีแบบนี้มาตั้งนานแล้ว อ๋อ

แต่ที่ผ่านมาก็กลับเพราะห่วงบ้าน
นั่นแหละตอนเช้าอากาศดีอย่างนี้

มันก็เกิดจากฝีมือมนุษย์ ต้องไปถึงบางแสน
คุณปรัชญาเขาบอกว่า เรื่องเผาขยะเผาของอื่นในเขตกรทม.
ควรมีมาตรการลงโทษที่เข้มงวดจริงเพราะว่า
แล้ว งบเตาเผาหาย ไปไหนหมด วะมิ้น เขตบางเขน ช่วง เย็น เผา
กลิ่นควรไฟมีเกือบทุกวันไม่รู้มาจากที่ไหน
บางนาเนี่ยค่ะขึ้นขึ้นทางด่วนอะขึ้นทางด่วนเอ่อบูรพาวิถี
เห็นใช่เป็นควันขาวขาวขึ้นมาแล้วเตาเผาขยะอยู่ไหนอะ ไม่พอมั้ง มันไม่พอใช่ไหมเพราะว่าวันนี้
กินน้ำที่ก็ต้อง น้ำขวด คือกินอะไรก็มีเศษออกมาแล้วอะอืม

จิ้งที่ต้องทิ้งเนี่ย ก็พยายามเลี่ยง ก็เต็มที่อืม
แต่มันก็ทำไม่ได้ทุกคนอะถูกปะล่ะมันยาก
ช่วยกันเอาเท่าที่ได้คือ
มันไปบังคับทุกคนไม่ได้หรอกเพราะทุกคนมีเงื่อนไข
แต่ละอย่างในชีวิตไม่เหมือนกันไม่ได้มีเงื่อนไขเหมือนกันและเท่ากัน

ใช่คืออันนี้เข้าใจเพราะฉะนั้นคือ
เอาว่าเราทำอะไรได้ก็ร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือ
จำเป็นต้องทำเหมือนกันแต่เราตรงไหนที่เราสามารถทำได้
ก็ทำคืออันนี้มันไม่ได้ทำเพื่อคนอื่นมันทำเพื่อตัวเอง
เพราะถ้าอากาศดีเราก็ใช้ชีวิตแฮปปี้ถูกไหมคะ

เอาเท่าที่แต่ละคนทำได้คนละเล็กคนละน้อยอะ
มันก็จะเงินหนึ่งบาทเก็บล้านคนยังได้ล้านบาท

มินว่ามันน่าจะเห็นผลอะไรบ้าง
ตอนนี้เวลาอวยพรกันก็จะบอกว่าขอให้ปลอดโปร่ง
คือปอดเนี่ยโปร่ง
จริง คือแบบว่าทุกวันนี้กลายเป็นแบบว่า จริงค่ะคุณขอ
เฮ้ย เด็กวัยรุ่นทั้งนั้นเลยที่แบบ

มะเร็งกันแล้วอะ ทั้งที่เขาบอกว่าช่วงที่มนุษย์เราแข็งแรงที่สุด ใช่ค่ะ
คือช่วงยี่สิบกว่าถึงสามสิบ เซลล์กำลังดีเลย จริงค่ะเซลล์กำลังดี

ใช่ แล้ว ก็เตือนน้องๆ วัยรุ่นด้วยนะประเภทแบบว่าสูบบุหรี่ด้วย ยี่สิบถึง สามสิบเป็นช่วงที่เสี่ยง
ไม่ฮิตแล้วนะลูกตอนนี้เริ่มเห็นวัยรุ่นฮิตอีกแล้วนะคะ
เขากำลังลนลงให้เลิกหนูอย่าไปเริ่มนะ
อ้าวครูบาไก่คดีพลิกเห็นไหม
สรุปแล้ววันนี้คลิปตอกเสาเข็มคลิปถวายบัวไม่ใช่นะ

วันนี้มีคนเวียดนามบอกเฮ้ยกรุณาลบคลิปหน่อยได้ไหม
คนเราก็มีเรื่องผิดพลาดในชีวิตได้
เขาก็บอกเห็นไหมเราเพราะฉะนั้นอ๋อเราไม่ต้องเห่าลูกเพราะเราบอกแล้วว่าไม่ใช่ เราพูด

เพราะฉะนั้นเราเพราะฉะนั้นเราจะไม่เห่า

เราจะไม่เห่าเราจะไม่หอนเพราะเราบอกว่าไม่ใช่

คิดว่าแม่มดดำก็รู้ตั้งแต่แรกแล้ว

กลุ่มข่าวคือนักข่าวเขาส่งมาให้ดูกัน

เพราะว่าดูจากหน้าตาหรืออะไรอย่างเงี้ไม่ใช่ คือมันเห็นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย

ใช่แล้วมันมีมุมที่เห็นประมาณนี้อีกอะไรอย่างนี้

เขาบอกว่าถ้าผู้เสียหายอยากให้เขาไปช่วยให้การอะไรอย่างนี้

เพราะว่ามันคือคลิปของเขาเองแล้วก็
จริงคลิปแรกสุดเลยที่คนออกมาคือเขาก็เขาก็เขียนบอกว่าแบบ
คนในภาพคือเขาเอง
คนเรามันก็เคยมีเรื่องผิดพลาดในชีวิตใช่ไหม

ตอนที่คุณอีคคิวกับคุณบุ๋มเอาคลิป
มาให้มาให้สื่อดูแล้วก็เอามาให้ตำรวจเนี่ย

ตำรวจด้วยสื่อด้วยเพราะว่าเขาถือมือถือแล้วก็โชว์ให้ดูอย่างนี้ค่ะ
แต่เขาก็พูดแล้วนะว่าไม่ขอพูดว่าชายเขาพูดว่าชายหัวโล้นไม่ได้พูดพระนะ
ไม่ขอพูดว่าชายหัวโล้นที่ห่มเหลืองในคลิปนี้เกี่ยวข้องยังไง

ซึ่งวันนี้คนก็ไปบอกอ้าวเงินสร้างท้าเวสุวรรณอยู่ไหน

จะสร้างท้าเวสวันแปดเมตรเงินอยู่ไหน

ไปซื้อทองเส้นละสองล้านบาทได้ยังไง

มีชาวบ้านจากหลายพื้นที่ซึ่งเป็นลูกศิษย์
ลูกหาของพระสุวิทย์ชินวโรเนี่ยนะฮะ

ทยอยเดินทางมาให้กำลังใจครูบาไก่

ตามที่หมายเรียกของสพมัชชาคิรี

เอกรัตนทัศน์นะฮะศรีพลเนี่ย

เปิดเผยว่าการออกหมายเรียกอีคิวบุ๋มเนี่ย

ทั้งสี่คนเป็นบุคคลที่ครูบาไก่
มอบอำนาจให้นายธรรมราช

เข้ามาแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษในสามข้อหาคือหนึ่ง
ร่วมกันหมินประมาทด้วยการโฆษณา
นำเข้าระบบคอมพิวเตอร์บิดเบือน

เข้ามาแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษเนี่ย

ทั้งสี่คนเข้ามาให้ปากคำหน่อย

ในวันนี้มีเพียงทนายความของผู้ถูกเก่า

ขอเลื่อนขอเลื่อน

เท่ากับว่าการออกหมายเรียกครั้งแรกนั้นน่ะ
ยังไม่มีใครมาพบพนักงานสอบสวนเลย

วันนี้มีชาวอำเภอชนบท

เป็นลูกศิษย์ครูบาไก่มานาน

เคารพแล้วก็ศรัทธาในความดี

โดยเฉพาะคลิปล่าสุดที่มันปรากฏแล้วว่า

ปรากฏวันนี้มันพลิกน้อง

เพราะว่าป้ายในวัดเขาเขียนเลยว่าโอนเข้าบัญชีใคร

ลองฟังลองฟังเสียงชาวบ้านเขาหน่อยดีไหมคะ
พูดตรงๆคือเราก็ไม่ได้เชื่อหลักฐานที่ชีนำมา

ถามว่าเชื่อหรือไม่เชื่อเราไม่กล้าการันตี
เพราะเราไม่ใช่ ก็คือต้องให้ตำรวจเขาพิสูจน์เองนะคะ
ถ้าตำรวจพิสูจน์ไม่ได้เราก็พิสูจน์ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่า
ทุกอย่างให้เป็นเป็นไปตามกฎหมายเราจะไม่ก้าวล่วงตรงนี้นะคะ
คือเห็นค่ะ ทางลูกศิษย์ส่งให้ดู ซึ่งมันไม่ใช่เลย
ดูเว็บแรกก็ไม่ใช่เลยค่ะแล้วมันมีหลายคลิป
เห็นบอกว่ามีหลายคลิปแต่ก็ไม่ใช่ก็ดูแล้วก็ไม่ใช่
แต่ปรากฏวันนี้มันมีหลายประเด็นเนาะประเด็นทองสองสอง
อะไรนะสองล้าน อ่าไอ้พระใช่ไหมคะถูกร้อยร้อยกว่าองค์
ใช่ไหมหรือก็แบบว่าไปซื้อทองสองล้านแล้วก็เงินที่เข้าบัญชีตอนที่
ลูกศิษย์ลูกเหมือนประมาณว่าอะวันนี้ฉันไปปุ๊บ
สมมุติจะไปทำนาคาอย่างนี้ขอสร้างพญานาคหน่อย
แล้วโอนเงินเข้าบัญชีฉันอย่างเงี้ย อ่า
เข้าบัญชีส่วนตัว อืม คือจริงๆเรื่องเนี้ย อะแล้วพญานาคยังสร้างไม่เสร็จอย่างเงี้ย
เรื่องจริงเรื่องนี้เป็นเรื่องประเด็นแรกๆที่ออกมาโต้กันตั้งแต่เซตแรก
แรกเนี่ยคือคุณบุ๋มคุณได้คิวออกมาแฉเรื่องที่ว่า
ครูบาไก่มีเลี้ยงเด็กผู้ชายมีแฟนเป็นผู้ชายมีสัมพันธ์กับผู้ชายใช่ไหมคะ
ปล่อยเป็นภาพเช้าออกมาอืมเสร็จปุ๊บก็มีเรื่องที่ว่าอ่า
เงินหนึ่งล้านที่บริจาคมาไม่แจกแจงอยู่ไหนพระอยู่ไหน
ทางฝั่งครูบาไก่ออกมาแถลงก็แถลงโต้ว่าอะโทษนะไอ้เรื่องพระชี้แจงได้เก็บอยู่ในตู้
เพราะกลัวไม่ปลอดภัยส่วนไอ้เรื่องเงินมุงหลังคาล้านหนึ่งเนี่ยเออ
มันก็มีแจกแจงได้หมดว่ามันอยู่ที่ไหนยังไง
เขาก็ตีโต้กลับไปว่าเอาแล้วที่คุณบริจาคบอกว่าเรียรายเงินว่าจะสร้าง
ท้าเวสุวรรณเนี่ยตอนนี้มีแค่ครึ่งองค์ยังสร้างไม่เสร็จเลย
แล้วแถมเงินก็เข้าบัญชีส่วนตัวคุณจะชี้แจงยังไง

คุณนิคิวก็ตอบกลับมาบอกว่าคือตอนนั้นเขาเรียรัยมาก็จริง
เหมือนเขาบอกว่ามันต้องใช้ประมาณสามแสนแต่เขาได้มาแค่แสนเดียว
มันก็เลยยังสร้างไม่เสร็จไงเพราะว่าจำนวนที่เรียกรายได้มาเนี่ยมันไม่พอ
แล้วจะสร้างสาลงสาราอีกมีการถมลงถมดินแล้ว
มันก็เลยอันนี้ยังเป็นประเด็นเดิมที่เราเคยเปิดกันมาตั้งแต่แรกที่เขาสองคนโต้กันไป
แต่มันก็คือเหมือนยังเอามาโต้ซ้อนกันอยู่
พอหลังจากที่โต้กลับเรื่องนี้ไปปุ๊บเขาก็เอามาโต้เรื่องคลิป
มีเรื่องคลิปออกมามีเรื่องภาพเจ็ดสกีมีเรื่องภาพเล่นน้ำตกออกมาใช่ไหม

ใช่แล้วครูบาไก่ก็ออกมาชี้แจงว่าอ่าหนึ่งเจสสกีเป็นเรื่องยังไง
ไอ้เรื่องที่ว่าคลิปตอกเสาเข็มก็ไม่ใช่เขา
แล้วเขาก็เลยโต้กลับไปอีกว่าอ้าวแล้วที่คุณเรียกอะไรเนี่ย
ถ้าคุณบอกว่าคุณทำเพื่อวัดคุณจะสร้างทาเวศคุณจะทำทุกอย่างในนามแบบว่า
บริจาคให้วัดนู่นนี่โน่นแล้วทำไมใช้บัญชีส่วนตัวล่ะ
อืมมันก็เลยมาถึงประเด็นตอนนี้ อืมแต่คุณอีคิวคุณบุ๋ม

เมื่อวานมิ้นอ่านนิวโชว์เขาบอกว่าเขามีอีกคลิปหนึ่งด้วยนะ

ตำแจ่ว เออ
เมื่อวานหนูอ่านนิวโชว์เขาบอกว่ามันมีอีกคลิปหนึ่งชื่อตำแจ่ว

เหมือนกัน คลิปตอนนี้เราได้โอ้โหสับกระเทยล้วน
หนึ่งถวายบัวถวายบัวคลิปหลุดยัง
เดี๋ยวก่อนถวายบัวอันนี้หนูไม่แน่ใจว่ามันคือของ
ของพระอีกรูปนึงหรือเปล่าที่เขาศึกไปแล้วอะ
ที่ไม่ได้เกี่ยวกับครูบาไก่ไม่ใช่ประเด็นครูบา
ลูกหาไปทำบุญปุ๊บไอ้หยาทำอะไรกันอยู่ถวายบัวเหรอนะ

อันนั้นน่าจะเป็นเจ้าอาวาสอีกวัดหนึ่งที่มัน
อายุที่เกือบเจ็ดสิบอะนะไปแล้วเหมือนกัน
นั่นแหละจบไปแล้วอันที่สองคือตอกเสาเข็มวันนี้
ก็เจอคนในคลิปแล้วเขาออกมาบอกหยุดเถอะ
มันเป็นความผิดพลาดในชีวิตของเขา อ่า

คือเมื่อวานเท่าที่อ่านแต่อันนี้ก็ยังไม่คอนเฟิร์มนะ

คือพลเมืองดีที่ให้คลิปมาเนี่ยมีหลายคลิป
เขาใช้คำนี้แล้วมันอีกคลิปหนึ่งคือตำแจ่ว

จะมีไหมนะ เพราะว่าก็ยังไม่เห็นนะคะ อาจจะเป็นแค่คำพูด ต้องถามแม่ศัพท์พวกนี้เพราะคุณแม่มีประสบการณ์เยอะคุณแม่
อืม เอา จริงป่ะคือฟังไปก็ไม่รู้จริงๆนะว่าแบบ อืม

ใช่คืออันนี้เอาจริงอะไม่รู้สึกว่าเคสเนี้ย
มันดูเหมือนสาดไส้ให้กากิน

แต่มินก็ยังยืนยันคำเดิมนะว่า

ไม่ว่าศาสนาไหนนะคะคือมนุษย์มันก็ยังเป็นมนุษย์เนาะ
ต่อสู้กับกิเลส รักโลภโกรธหลงอยู่ดีอะไร

ยึดตัวบทไป ยึดตัวบทเป็นหลักอันนี้ก็เหมือนกันนะอันนี้ก็ใกล้ตัว ถูกต้อง
แต่ว่าอันนี้ศูนย์เงินนะสิบล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
เขาบอกว่าเรื่องนี้ยืนยันด้วยว่าเป็นเรื่องจริงคุณผู้ชมขาระวังนะคะ
ตอนนี้เนี่ยโซเชียลมาในรูปแบบของการหลอกลวงสารพัด
แล้วก็ที่สำคัญคือจะไม่ซ้ำแล้วนะ จะเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆให้เราเนี่ย
หลงเชื่อแล้วก็ตามไม่ทันเขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงนะคะ
ผู้หญิงคนนี้สูญเงินสิบสิบล้านกว่าเนาะเพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าไปกดรับโปรเขาเรียกว่าโปรการท่องเที่ยวฟรีนะคะ
ก็คุณขจรศักดิ์เจริญโสภาเนาะผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะคะ
เมืองเนี่ยนะคะไปกดโปรแกรมเที่ยวบินเนี่ยเขาบอกว่า
เป็นเขาเรียกว่าเป็นเที่ยวบินฟรีนะคะแล้วก็สูญเงินไปอย่างที่บอกนะว่า
สิบกว่าล้านยืนยันว่าเนี่ยเป็นเรื่องจริงเกิดขึ้นจริงในจังหวัดนะคะ
เพราะว่าฝากเตือนพี่น้องประชาชนว่าตอนนี้มิจฉาชีพมาในรูปแบบใหม่ขึ้นเรื่อยๆค่ะ
แล้วก็ข้อมูลที่เขาต้องการก็คือข้อมูลส่วนตัวของคุณผู้ชมนั่นแหละค่ะ
เพราะว่าอะไรคะเมื่อเขาได้ข้อมูลแล้วเนี่ย
เขาก็จะเอาไปทำธุรกรรมเกี่ยวกับบัญชีของคุณได้ไงนะ
พยายามหลอกล่อทุกวิถีทางให้เราบอกข้อมูลส่วนตัวนะคะ
มาบอกว่า เอ่อ ห้ามพลาดนะ โหลดแอปอะไรต่างๆเนี่ยนะ
แล้วก็จะได้ของฟรีเที่ยวฟรีธุรกรรมนั่นนู่นนี่
ย้ำว่าส่วนใหญ่ของฟรีไม่มีในโลก

ทุกวันแม่ ทุกวันทุกวันนี้ยังโทรกลัวแบบพ่อแม่ที่บ้านกดไง มามาบ่อยเนาะ อืมแล้ว
บางทีก็มีแบบว่า เงินกู้คุณได้นะ คุณได้วงเงินอะไรอย่างเงี้ยนะเออเขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะแล้วอืม อืม
สายการบินบอกชื่อมาเลยแล้วกัน
เป็นสายการบิน Lion Air เนี่ยบอกว่าไม่มีเอ่อไม่มีนโย
ของสายการบินในการให้อะไรฟรีแบบนี้เด็ดขาดนะคะ
ค่ะ อืม เอาอย่างนี้ขออนุญาตเล่าให้ฟังแล้วกันนี่คือเนื้อข่าวเมื่อกี้นี้ คุณกดลิงก์เข้าไปปุ๊บ มีแม่ตอนนี้ก็ อืม

วันนี้พวกเราทุกคำนึงอะ
ที่ตอนนั้นมันที่บอกไปงานศพแล้ว

ที่มันด่ากลับมาว่าอ๋อยุคนี้เหรอ

มันมีอีกอันนึง มันจะเลือกทุกวันนี้เหมือนเรายิง ad อะเรายิงยิง ad ได้

ยิงหาใครถูกต้องไหม มันมีอีก กลุ่มชี้กลุ่มได้เลย
คนที่เขาโดนกันอะบางคน business class ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง อืมอ่าใช่
คนที่มีเงินเยอะมันก็ดูดไปเหมือนกันไม่ต้องอะไรหรอก
ฉันก็กด เขาบอกว่าคุณแค่โหลดลิงก์ปุ๊บคุณแค่โหลดลิงก์นะ มันดูดไปหมดแล้ว ก็เอาเนาะ ค่ะ
คนนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้ผิดอะไรเลยเขาโหลดลิงก์อะสิบกว่าล้านคือเขามีบัญชี
อยู่รู้สึกจะเป็นห้าบัญชีไปหมดเลยน้อง
นี่ไง แล้วไปหมดแล้วแล้วเอาคืนได้ไหม

ว่ายากแต่ก็ไม่รู้อันนี้มันไม่ใช่ความผิดของเขา
แต่ก็ธนาคารว่ายังไง

คือต้องยอมรับว่าโลกโซเชียลเนาะแล้วก็ดิจิทัลต่างเนี่ย

เพราะว่าเราก็เพิ่งก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัลกันมาพร้อมกัน
ทางธนาคารเองก็พยายามที่จะพัฒนา
เพื่อให้มันเกิดความปลอดภัยสูงสุดอะไรสูงสุด
แต่มินคิดว่าเหมือนก็ต้องเรียนรู้ไปด้วยกัน

ธนาคารเองก็ต้องพัฒนาระบบคุณยังไงก็ได้
ให้มันรัดกลุ่มที่สุดเพื่อผลประโยชน์ของลูกค้าคุณ
ในขณะที่ประชาชนอย่างเราเราเองก็ต้องพยายามระแวดระวัง
คือลิงก์แปลกให้กดให้อะไรอย่างนี้
อย่าไปกดอย่าไปโหลดแอป
เป็นลิงก์ที่ส่งมาให้โหลดอย่าโหลด
อะไรที่ให้กดเข้าไปทำนู่นทำนี่ให้เอ๊ะไว้ก่อน

นี่ไงขนาดเราก็เมาส์อยู่นะ
อีพวกมิจฉาชีพนี่ยังส่งมาเนี่ย ไลฟ์สดแม่นี่ ส่งว่า อะไร

โค้งสุดท้ายก่อนหวยไทยออก

คุณกล้ามากนะคะคุณส่งเข้ามาใน ในข่าวใส่ไข่นะ วันนี้

คนรอบตัวเธอคนหนึ่งไปกู้นอกระบบ
คนในเบอร์โทรศัพท์คุณอย่าไปกู้นอกระบบ ก็ลิงก์กันเหรอ

แต่คือเอาจริงปกติธนาคารเขาไม่มีนโยบายส่งอะไรแบบนี้
ถ้าให้เลขแม่นนะก็ให้ที่โคตรซื้อนะคะ

เพราะฉะนั้นแม้กระทั่งไอ้ต้นหอมอะ

เพราะฉะนั้นอย่าไปเผลอกดลิงก์วัน
แค่กดลิงก์ชีวิตเปลี่ยนนะฮะ

ที่เอาคนที่เป็นอาชญากรทางการเงินน่ะ

เหมือนรับรับคดีเรียบร้อย

เขาจะเอาคนที่แบบแฮ็กเก่งแบบ
แฮคเกอร์ทั้งหลายทั่วโลกมาแข่งเอามาเลี้ยง
แล้วก็เอาเงินเอาเงินก้อนใหญ่

เพราะเราไม่รู้แล้วว่าในอนาคตจะเป็นยังไง

ใครแฮ็ก ใครแฮ็กเข้าสำเร็จ เห็นไหม แต่เขาก็ตื่นตัวเนาะ ก็น่ะมันจะ

ไม่ทันหรอก อืมเพราะเราไม่ทันเขา

เราเอาทั้งหมดแก๊งก็ทุกอย่างมาแข่งกันหมดเลย

มึงโกงยังไงอันนี้โกงตรงไหนแฮ็กยังไงมึงดูดกันไปได้ยังไงเพราะในที่สุดแล้ว
มันไม่มีสังคมเงินสดอยู่แล้วไม่เกินสามปีนี้เราจะไม่ใช้เงินสดกันแล้ว
ก็ทุกวันนี้ก็ไม่ถือกันอยู่แล้วไป ไหนก็สแกนสแกนอืม
แล้วเราไม่รู้ว่าวันหนึ่งถ้าสแกนแล้วมันดูดของเราไปหมดเลยจะเป็นยังไงก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย
จริงค่ะก็ต้องคือเราในฐานะประชาชนต้องระมัดระวังตัวกันด้วยจริง
อันนี้คือมันต้องช่วยกันทั้งสองทาง

ใช่มันจับต้องได้ไงพี่มด

จะ ใช้ไงมันเห็น มันเห็นว่า เพราะ มันมอง เห็น ว่าเปิดมาเหลือเท่าไหร่
ใช่มันเห็นว่าเงินกำลังจะออกไปเนี่ยมันดึงสติได้
แต่สมมุติถ้าเกิดพอเรากลับไปใช้เงินสดกันเยอะ

มีอยู่แล้วแบงค์ปลอมต้นละบาทอยู่แล้ว
แต่ทุกวันนี้ดูสิมันเมื่อก่อนแบงค์ปลอมแบบมันก็ยังเหลือในแบงค์บ้างเนอะ

คนเรานี่มีเงินเป็นร้อยล้านแล้วถูกหายไปนี่ใจใจหาย
เราเก็บมาทั้งชีวิตอืมจริงจริงเป็นหมอด้วยอะเดี๋ยวเรากลับมา
เพิ่มเติมสามสิบเก้าเส้นทางการเงินว่ามันเกี่ยวข้องอะไรไง
วันนี้เขาออกมาชี้แจงละเอียดยิบเลยนะแต่ละเส้นทางเป็นแบบไหน
ตำรวจหรือน็อต คุณน็อตกลับมาเมืองไทยเห็นไหม คุณน็อตสิคะ
คุณน็อตกลับมาชี้แจงนี่เล่าเลยไหม มีเวลาอยู่ไหมมีเวลาอยู่เนาะ
เพราะว่าเคสนี้คนก็สนใจกันเยอะเหมือนกันเพราะว่าหลังจากที่รอบแรกเนี่ย
คุณน็อตถูกเข้าไปค้นบริษัทเพราะว่ามันมีเส้นทางการเงินหนึ่งเส้น
ที่ไปเกี่ยวข้องกับขบวนการฟอกเงินใช่ไหมคะก็มีการตรวจสอบเอา
เส้นทางการเงินแรกที่บอกว่าเออตอนนั้นเขาอยากทำกองสลักพลัส
เขาอยากได้เงินทุนมากก็มีคนแนะนำให้ไปรู้จักกับนายทุนคนนึง
แล้วก็พูดคุยกันแต่ตกลงดีลกันว่าเขาจะให้เงินทุนมา
ด้วยความอยากอยากได้เงินมาทำไอ้กองสลากพลัสแล้วก็
เขาพูดว่าเขาโง่เองที่เขาอาจจะไว้ใจคนง่ายเกินไป
เลยมีการตกลงกันว่าจะให้คนนี้เอาเงินอะไปขึ้นให้อืม
เอาเงินที่ที่เป็นสลากที่คนมาซื้อกับเขาแล้วถูกอะ
ไปขึ้นเงินให้แล้วคนนี้ก็ได้เช็คมาในชื่อของเขา
แล้วเขาก็เอาเช็คนี้ไปขึ้นเงินในชื่อของคนนี้ก่อน
ก่อนที่จะโอนเงินก้อนนี้คืนกลับมาให้คุณน็อต
เพราะว่าเขาเป็นคนแค่ขึ้นเงินแทนให้เพราะคุณน็อตเซ็นสัญญามอบอำนาจไปให้
มันเลยกลายเป็นเส้นทางการเงินที่เส้นทางการเงินคนนี้
ไปเกี่ยวข้องกับขบวนการฟอกเงินเลยมีการโอนตรงเข้าไปหาบัญชีคุณน็อต
แล้วเลยไปเอี่ยวคุณน็อตอันนั้นคือยอดแรกประมาณห้าสิบสามล้าน
อืม ทีนี้ ดี เอส ไอ บอกว่าตรวจสอบแล้วมันมีอีกสามสิบเก้าเส้นทางไง
วันนี้คุณน็อตนะคะก็จริงเป็นการชี้แจงผ่านทางทนายความ
คือคุณสุภาชัยทิพสิทธิ์นะคะก็บอกว่าเนี่ยขอมาชี้แจงไอ้เรื่องสามสิบเก้าเส้นทางการเงิน
เพราะว่าก็ส่งเอกสารข้อมูลเกี่ยวกับเส้นทางการเงินทั้งหมดนี้
ให้กับผู้อำนวยการศูนย์คดียาเสพติดแล้วเพราะว่า ดี เอส ไอ ร้องขอมา
คุณน็อตโพสต์เฟซบุ๊กรายละเอียดยิบมาเลย
บอกว่ามอบให้ทนายความเอาเอกสารเส้นทางการเงินไปให้พนักงานสอบสวน ดี เอส ไอ ตามที่นัดหมายแล้ว
แต่มันมีบางส่วนที่ธนาคารยังไม่ได้ส่งมาให้
ก็เดี๋ยวรอธนาคารส่งมาให้เสร็จปุ๊บเขาก็จะส่งต่อไปให้ทันที
ขอแจกแจงคร่าวๆก่อนละกันว่า ไอ้สามสิบเก้าเส้นทางการเงินนี้มันแบ่งเป็นอะไรบ้าง
เส้นทางการเงินนะคะแบ่งเป็นหนึ่งเงินฝากยี่สิบเจ็ดครั้งหกร้อยล้านบาท
ถอน สิบสอง ครั้ง สี่ร้อย ล้านบาท
ซึ่งเงินที่เข้าบัญชีคุณน็อตเนี่ยแบ่งออกเป็นทั้งหมดสี่เส้นทาง
คือ หนึ่ง เงินกู้จากบุคคลต่างๆ สองร้อยสี่สิบ ล้าน
เงินที่ได้จากการขายฝากบ้านและคอนโด หนึ่งร้อยสอง ล้าน
เงินโอนหมุนเวียนในบัญชีเพื่อใช้ในการซื้อลอตเตอรี่ สามร้อยสามสิบ ล้าน
เงินที่ให้เพื่อนและบุคคลภายนอกยืมยี่สิบล้าน
เอกสารทั้งหมดมีหลักฐานยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงิน

แล้วก็มีการชี้แจงเพิ่มเติมเกี่ยวกับเส้นทางเงินสองเส้นทางแรก
ที่บอกว่ามันมีเส้นสี่สิบสองล้านเส้นหนึ่งกับสิบเอ็ดล้านอีกเส้นหนึ่ง
ก็เหมือนที่เขาเคยเคยให้สัมภาษณ์ไปตอนแรกว่าไอ้สี่สิบสองล้านกับสิบเอ็ดล้านเนี่ย
มันคือเริ่มต้นจากกรกฎาคมปีหกสี่ต้องการเงินทุน
หลังจากที่ขายฝากบ้านคอนโดและรถหมดแล้วเนี่ย

แต่มีข้อแม้ว่าขอดูขั้นตอนการทำงานและการขึ้นรางวัลด้วย
ฝั่งในทุนส่งนายออ่างมาเป็นตัวแทนในการขึ้นเงินรางวัล

คุณน็อตเลยทำสัญญามอบอำนาจให้นายออ่างคนนี้
ไปขึ้นเงินรางวัลสลากถูกรางวัล หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ใบ

นายออ่างคนนี้ก็ไปขึ้นเงินให้
ขึ้นรางวัลเสร็จปุ๊บเขาก็ได้เช็คจากสำนักงานสลากมาสองยอด

เขาก็เอาเช็คไปที่ธนาคารกรุงไทยสาขาสำนักงานสลากกินแบ่ง

เป็นเช็คสั่งจ่ายในชื่อคุณน็อตสองยอด
เท่ากับว่าสำนักงานสลากเนี่ยจ่ายเช็คให้กับชื่อของนายออ่าง
แล้วนายเอาอ่างก็ไปเปลี่ยนเช็คเป็นชื่อของคุณน็อต
เพื่อให้เงินเนี่ยมันเข้าที่คุณน็อตสองยอด
แรกคือ สี่สิบสอง ล้านกว่ากับยอด สิบเอ็ด ล้านกว่า
ซึ่งนายออ่างไม่สามารถเอาเงินเข้าเช็คให้คุณน็อตได้
เพราะว่าบัญชีของคุณน็อตเนี่ยไม่ใช่กรุงไทยแต่เป็นกสิกรไทย

เลยต้องเอาเช็คเข้าให้ก็คือเข้าในชื่อของตัวเองก่อน

แล้วค่อยโอนให้คุณน็อตเนี่ยเก้าสิงหาคมช่วงบ่าย

มาดูขั้นตอนต่างแล้วปรากฏในทุนบอกว่า

เลยไม่ได้มีการร่วมทุนกันกับแก๊งนี้
คุณน็อตก็บอกขอยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวกับการฟอกเงินอะไรทั้งนั้น
และถามว่าทำไมถึงไว้ใจให้นายออ่างคนนี้เอาเงินไปขึ้น
เพราะไม่ได้ปล่อยให้ไปคนเดียวให้เลขาประกบด้วยตลอดเวลา
และตอนนั้นเขาต้องการเงินทุนมาทำธุรกิจนี้จริงก็เลยยอม
แล้วก็มีการไปไล่ดูผังด้วยที่เขาทำในรูปเนี่ย

ส่วนกรณีที่นายออ่างอีกคนนึงมารับทราบข้อกล่าวหาที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ
ปฏิเสธบอกไม่รู้จักคุณน็อตมาก่อนเนี่ยคุณน็อตบอกว่า

นายออ่างที่คุณน็อตรู้จักกับนายออ่างที่นักข่าวไปถามอะ
คนละคนกันเออนี่แหละคำชี้แจงคุณน็อต
นักข่าวถามผิดคนเขาว่าอย่างนี้อืม
เอาละเบรกกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาใส่ไข่กันต่อเนอ
อืม พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุ

มันไม่ใช่อะลูก อะไรอีกอะ

จะเอามาใส่อีกมันก็คือคนเดียวกันไง

ไอ้มินี่ชอบทำให้ฉันกิเลสแตก

แล้วแม่นี่เลยนะไม่ต้องแชร์นะแม่แชร์ไม่ได้นะ

แชร์ไม่ได้ผิดอะแม่ หน้ามันจะ
ไม่ใช่มันไม่ใช่ครูบาไก่
ไม่ใช่หนูปิดเสียงยังเนี่ยพี่อย่าปวดเปิดเด้อ
ไม่ใช่ครูบาไก่ก็ตัวจริงเขาออกมาแล้วหนู

ตัวจริงเขาเล่นติ๊กต๊อกขนาดนั้นหนูเขาลิปซิงค์เพลงใหญ่เลยน่ะ

ขอบคุณคุณบุ๊คค่ะคุณบุ๊คส่งมาให้ดู

เช้าแต่แต่ว่าเที่ยงไทยรัฐข่าวเที่ยงเข้าสิบเอ็ด

เอาล่ะมีโซเชียลเดือดอีกครั้งหนึ่ง
โพสต์ว่าอวดใบประกาศติดนักเทนนิสทีมชาติด้วยนะ

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเป็นเยาวชนอายุสิบหกปีฮะ
กับเพื่อนสามคนเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์ขับขับบีเอ็มด้วยนะ
บีเอ็มสีขาวเนี่ยบีเอ็ม
ผ่าไฟแดงเนี่ยพุ่งชนรถจักรยานยนต์
ยามาฮ่าฟีฟิลาโนสีแดงเนี่ยนะครับ

คือวันนี้นายธนพลแก้วมูลหรือเต้อายุยี่สิบสี่ปี
เป็นพนักงานจ้างเหมาดูแลระบบเครือข่ายโรงพยาบาล
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุระนารีนะฮะ

วิศวกรรมโทรคมนาคม

ขับมอเตอร์ไซค์มาเสียชีวิตคาที่เลย
คุณคิดดูสิจบเกียรตินิยม คือ
อีกแล้วอะนะฮะปรากฏว่าวันนี้ เด็กเขาก็บอกเลยว่าเด็กอายุสิบหก สิบหก ไป
ชนบุคลากรของชาติวันนี้บุคลากรของชาติ เสียดายบุคลากรมากเลย เอ๊ะอันนี้มันที่เรียนข่าวเก่าแล้วที่มันไม่คืบหน้า
คืบหน้า มาเป็น ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วอะค่ะ
สิบหกปรากฏวันนี้รายการของกระแสเขาเชิญครอบครัวของน้องเต้ น้องเต้เนี่ยมาออกมาอืม

มีการโฟนอินกับพ่อผู้ก่อเหตุ
เมื่อถามถึงยอดเงิน เรียกค่าเสียหาย
สองฝ่ายทราบตรงกันว่าอยู่ที่สิบห้าล้าน

คือล่าสุดวันนี้มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากไปออกโหนกระแสตอนนั้นนะครับ
ว่าเด็กอายุสิบหกเนี่ยผ่าไฟแดงชนคนตายเนี่ยกลับมาขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อีกครั้งหนึ่ง
เมื่อเด็กที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยได้โพสต์ไอจีสตอรี่เป็นภาพไปประกาศ
ศนียบัตรระบุว่าผ่านการเป็น ผ่านเป็นเอาง่ายๆเป็นนักกีฬาแล้วอะ เป็นนักกีฬา ใช่

ก็คือตอนนั้นคือเอาไงทำไมยังไม่ไปรับผิดชอบให้พ่อแม่เขาอีก แล้วทำไมวันนี้เป็นนักเทนนิสเยาวชนทีมชาติโดยผู้แคปภาพดังกล่าวเนี่ยก็มาเผยแพร่ใน Twitter ระบุว่า
มึงใช้ชีวิตปกติยังไม่พอสมาคมเทนนิส
ยังให้ฆ่าฆาตกรอย่างมึงอยู่อีกเหรอ
มันหาคนที่เก่งไม่ทำตัวขยะแบบมึงไม่ได้แล้วเหรอ

แรง เขาว่าอย่างนั้นแล้วที่ผ่านมาเนี่ย
หรือสิ่งใดที่มีหยิบยื่นเข้าไปช่วยกับครอบครัวผู้เสียชีวิตเลย
คือเอาง่ายเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นนานแล้ว

ชนเขาแต่ยังไม่ชดใช้ค่าเสียหายเลย
แต่วันนี้ปรากฏว่าผู้ที่ก่อเหตุวันนี้เป็นนักเทนนิสทีมชาติแล้ว
มันก็เลยเกิดกระแสสังคมอะไรเกิดขึ้น คือจริงจริงถ้าถ้าดูในกระแสโซเชียลค่ะ
เขาก็มีคนที่ตามเรื่องนี้อยู่ตลอดตลอดเหมือนกันว่าเรื่องนี้ไปถึงไหนแล้ว
มีการชดใช้มีการชดเชยอะไรยังไงแล้วหรือยังมันก็ยังเงียบหายอยู่จนกระทั่ง
คือวันนี้พอมันเกิดเป็นประเด็นนี้ขึ้นมาเพราะอย่างที่บอกมันมีคนตามดูชีวิตของคนนี้ว่า
หลังจากที่เขาก่อเหตุทำให้ทำให้คนคนนึงต้องจบชีวิตลงโดยที่มันไม่สมควรอะ แล้วคุณใช้ชีวิตแบบไหน
คนเลยมองว่าในขณะที่ประเด็นเรื่องของคืออันนี้พูดยากเหมือนกันนะ
ในในแง่ของคนคนที่อยู่เนี่ยเขาใช้ชีวิตของเขาไปแต่ในขณะเดียวกันคือมิ้นมองว่าถ้าเกิดเขาเนี่ยออกมาเยียวยา
แล้วก็แบบทำทุกอย่างตามขั้นตอนที่เขาควรต้องรับผิดชอบ มากกว่านี้
คือเขาบอกอายุของเด็กคนนี้จริงแล้วก็คือพ่อแม่เขาจะทำงานเพื่อส่งลูกเรียนว่าหวังจะเป็นอนาคต
อยู่ที่สิบห้าล้านโอเคละครอบครัวของผู้ก่อเหตุเขาบอกว่าเขาหาไม่ทันหรอกสิบห้าล้านเงินก้อนอะ
แต่ก็อย่างน้อยก็เหมือนกับแม่แตงโมเห็นไหมจะดูแลเท่าไหร่อะไรก็ว่ากันไปสิถูกต้องไหม
แต่คนที่เขาชนตายนั่นน่ะพ่อแม่ก็ทำงานส่งเสียเลี้ยงดูเพื่อหวังจะเป็นความหวังของบ้านเหมือนกัน
แล้วเขาจบปริญญาโทแล้วเขายังทำประโยชน์ให้กับครอบครัวให้กับประเทศชาติได้อีก
รู้สึกเพิ่งรับปริญญาใช่ไหมน้องเพิ่งรับปริญญาแล้วก็เสียชีวิตเลย

วันนี้ฮะชาวเน็ตมากมายเขามาแสดงความไม่พอใจเขาพูดอย่างนี้เลยไหม
ว่าจะเป็นกระบวนการทางกฎหมายยังไม่สามารถเอาผิดเยาวชนกลุ่มนี้ได้อีกหรอ
หรือการที่ยังต้องให้โอกาสผู้ต้องหาเนี่ยที่ยังไม่ได้ชดใช้ความผิด
แต่ปรากฏว่าวันนี้เป็นนักกีฬาทีมชาติทั้งที่มีเด็กหลายคนวันนี้น่าจะได้โอกาสตรงนี้มากกว่าไหม
คืออันนี้เราต้องดูก่อนว่าอันดับแรกเลยชนคนตายนี่ก็เรื่องหนึ่งเรื่องใหญ่แล้วนะคะ
แต่ประเด็นคืออายุสิบหกขับรถเนี่ยอันนี้ผิดกฎหมายเต็มประตูอยู่แล้วเพราะว่า
ใบขับขี่คุณยังไม่มีคุณยังไม่มีโอกาสได้สิทธิ์ได้สิทธิ์สอบด้วยซ้ำ
แล้วคุณขับรถได้ยังไงตรงนี้คือมันก็ต้องออกมาชี้แจงว่าคุณได้รับโทษหรือยัง
รับโทษทางกฎหมายแล้วหรือยังสำหรับประเด็นข้อตรงนี้อย่างนี้
แล้วในประเด็นที่คุณขับรถโดยประมาทจนชนคนเสียชีวิตเนี่ย
คุณรับโทษตรงนั้นไปถึงไหนยังไงแบบไหนแล้ว
คือถามว่าคนที่เคยทำผิดพลาด คุณจะมีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตต่อไปในอนาคตไหม
มีคุณสามารถใช้ชีวิตต่อได้คุณจะเป็นนักกีฬาเทนนิสก็ได้
แต่คุณต้องรับผิดชอบสิ่งที่คุณ ทำก่อน รับผิดชอบตรงนี้ก่อนว่าคุณทำทุกอย่างเนี่ย สิ่งที่ทำก่อน
ชดใช้ให้เขาแล้วหรือยังไม่ใช่ว่าคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตต่อคุณมี
แต่คุณต้องชดใช้คนที่สูญเสียก่อนใช่
คนก็เลยทวงถามประเด็นนี้มากกว่าแล้วตกลงคุณทำอะไรอยู่
ลูกเขาอะเนอะ ลูกเขา อืม ลูกเขาทั้งคน แล้วความหวังของเขาทั้งชีวิตอะ
ชีวิตคนอะเอาจริงจริงอย่างน้อยก็ต้องชดใช้เขาเนอะเออ
เนาะ มันควรหาเงินสิบห้าล้านมันหาไม่เป็นก้อนหรอกแต่อย่างน้อยแสดงความ
ความเสียใจเขาหน่อยหรือชดใช้เขาหน่อยนะ
ปิดเบรกสักครู่ฮะเดี๋ยวกลับมาอีกสองเบรกเนาะ
ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ

วันนี้เฟซบุ๊คของทางช่องเจ็ดใช่ไหมค่ะช่องเจ็ดเอ่อ
เขาออกมาแย้มประเด็นให้แฟนดีใจว่าแล้วก็แอบสายฝันอดีตนางเอกแม่เหล็ก
อดีตนางเอกแม่เหล็กช่องสายดราม่าเตรียม comeback ช่องเจ็ด เอช ดี จริงหรือไม่
รอติดตามกันต่อไปขวัญกลับมาได้หนูก็กลับมาได้ค่ะ
นี่ ใครอะพี่ มด ใครวะเสียงสะอื้นในใจแต่บอกมีภัยได้ยิน
งานนี้ก็คนเขาก็ลือกันสนั่นเลยเป็นใคร
น้องขวัญเขากลับไปเล่นละครช่องเจ็ด ถ้าใช้คำว่าหนูก็ต้องไม่ใช่พี่นุ่นป่ะ นุ่นนางเล่นอยู่แล้วนางเพิ่งเล่นจบไป ของพี่ เจี๊ยบอะใช่ใช่แต่ว่า ที่บอกว่า comeback อืมเออเออเออ เออ เข็มซ่อนปลาย เออแต่คนที่ออกมาเขาคือคุณปุ๊กลุก

แลนซ์เนอะ จะกลับมาแล้วเหรอ ไม่รู้

เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ เสียงสะอื้นในใจ แต่ไม่มีใครได้ยินน่ะ เออ เออ
คือน้องขวัญเขาเออแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะ

เขาออกไปกลับมาอะไรอย่างเงี้ยมันมันส่งผลอะไรแบบยิ่งใหญ่ไหมคะ
คือนางเอกอะ
หลังจากหมดยุคพวกนี้ไปเราก็ยังจำกันไม่ได้เลยเนาะ

นอกจากนางเอกช่องเจ็ดเราคิดถึงใครอะตอนนี้

คนที่เล่นกับคนที่เล่นกับกับน้องเข้มชื่ออะไรนะ คนที่เล่นกับเข้มมุกดาเหรอตอนนี้ที่แบบตัวท็อปท็อปของช่องช่องช่องเจ็ดใครอีกอะ มุกดาใครอีก ใครแม่
มีชื่อฝรั่งฝรั่งอะ แซมมี่เหรอหรืออะไรชื่อไม่รู้
พี่ตุ๋ยอรุณอะอาภาน่ะ

หรือว่าก็ต้องได้เรื่องสาวน้อยในตะเกียงแก้ว
ไปเล่นช่องแกมมี่แล้วนะก็มีอยู่นะ เออแต่กบเนาะกบ กบเนี่ยคุณหูคุณย้อนไปยุคแปดศูนย์เก้าศูนย์ มีคน
มีคนส่งมาว่าพิสมัยวิไลศักดิ์
นั่นหนังใหญ่นะส่วนใหญ่จะเป็นหนังใหญ่

มีแต่น้องอ้ำแล้วล่ะยังอยู่ช่องเจ็ดน่ะ
ก็มีมุกดาที่กูอะไรคิดถึงใคร
เมื่อก่อนเมื่อก่อนอีกคนก็นึกถึงน้องใบเฟิร์นน้องใบเฟิร์นก็ออกแล้ว
อีกคนก็ใครอะน้องใหม่ดาวิกาน้องใหม่ก็ออกแล้ว

ยุคหนูที่ดูก็คือเนี่ยขวัญใหม่ แพน เค้ก แพน เค้ก

ยุคแม่ผัดก็คือพี่มรดีกลมกล่อมเหรอคะ
นี่มีคนมีคนนึกถึงคุณมรดีทัพทิม
ทับทิมออกแล้ว ออกแล้ว ทับทิมออกยัง
บอกแล้วใครอีกอะคิดถึงช่องเจ็ดคิดถึงใคร
นี่ไงนะคิดถึง หวาน มี พิชยา มี

มาอยู่แกมมี่ลูกมาเล่นแกมมี่ลูก
นาวทิวา เปรียว

เงินนับเงินนับเงินเนี่ย ต่อหน้าแล้วก็ตัวเขาไม่ได้ปานะ ต่อหน้า

นับเงินมาจับเงินที่เขานับเนี่ย
และเป็นคนป่าใส่น้องโจอี้นะคะ
น้องโจอี้นี่ก็ดังมาจากเพลงนาหน้าทองเนาะเนี่ย

แล้วคนก็ชมว่าโจอี้วุฒิภาวะสูงมาก

เขาไม่โกรธเก็บอารมณ์มากจริงแล้วก็ต้องรู้สึกไม่โอเคนะ

แต่คือคลิปนี้พอมีคนปลาเสร็จปุ๊บอะแฟนคลับเขาที่ดูอยู่หน้าเวทีอะ
หันกลับมาคือได้ยินเสียงในคลิปเลยนะหันกลับมาบอกเลยว่า
พี่ไม่ควรปาเงินใส่หน้านักร้องแบบนี้นะคะอย่างเงี้ยเลยอะใช่
แต่ตัวน้องโจอี้เองเนี่ยนะคะปรากฏว่าเขาเนี่ยก็โพสต์เลยค่ะ
บอกว่าระบุว่าในฐานะที่เขาเป็นนักร้องคนหนึ่งเนาะ
ก็คือเนี่ยอ่านเลยเนี่ยในฐานะที่ผมเป็นนักร้องคนหนึ่งนะครับ
เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งอยากให้แค่เราเนี่ยรักกัน
แล้วก็ให้เกียรติกันในฐานะคนธรรมดาคนหนึ่งก็พอครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจผมสบายดีทั้งกายและใจเนาะ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยบอกว่าการให้เกียรติกันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่มนุษย์พึงมี
อย่าทำอย่างนี้นะสงสาร
ไม่รู้ว่าอาจจะด้วยเมาหรือเปล่าหรืออะไรแต่ว่าก็มันมันไม่น่ารัก

แต่แต่ว่าคนชมโจอี้มากว่าควบคุมอารมณ์ได้ดีมาก

เขาเป็นเด็กนิ่งเขาเป็นเด็กคิดบวก

ค่ะอืมเบรกค่ะเอี๊ยด

แล้วปุ๊บทำเงินทันทีเลยจิมิน บี ที เอส นะคะ เข้าร่วมงานแฟชั่นโชว์แบรนด์ดังของ
Lefty เนี่ยหลังจากที่จิมินโพสต์เกี่ยวข้องกับ Dior นะคะสร้างเม็ดเงินสูงถึง
สี่สิบเจ็ดจุดสาม ล้านบาท และการมีส่วนร่วมใน Instagram ของวง บี ที เอส เนี่ย
ก็มียอดการเข้าถึงมากกว่าคนดังอื่นๆประมาณสองเท่าได้นะคะ
อย่างคิมโจนส์เป็นคนออกแบบชุดบน stage ให้กับ บี ที
ในปี สองพันสิบเก้า ด้วย ตอนนี้ก็ทยอยวงบางทันหลายๆคนก็เริ่มทย
อะเมื่อก่อนจะต้องเป็นแบบว่าทางยุโรปทุกวันนี้ก็เป็น
เอ้าเสาร์อาทิตย์นี้ฝุ่นเนาะฝุ่นจริงจังมากเลยนะฮะ ระวังตัวเองดูแลตัวเอง อย่างน้อยเราก็ใส่หน้ากากเนาะค่ะดูแล ตัวเองนะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แค่นั้นแหละเราช่วยช่วยตัวเองก่อนก่อนที่จะให้ใครช่วยกลับมาเจอกันใหม่วันจันทร์นะครับไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย

เพิ่มเวลา